ชมข่าวแรกนะคะจากกระแสการรณรงค์ที่ออกให้คนออกมาฉีดวัคซีนนะคะ
ก็ต้องบอกว่ามีคนบันเทิงเนี่ยทยอยออกมาฉีดวัคซีนกันเยอะมากเลย
เริ่มจากเมื่อวานนะคะที่เราได้นำเสนอไปคุณชมพู่อรยา

ล่าสุดนะคะก็คุณอ้ำพัชรภาอีกคนนึงด้วยค่ะ
อะเริ่มเลยนะคุณผู้ชม
นำร่องโดยคุณชมพู่อรยานะคะที่ออกมาโพสต์ว่าเข้ารับวัคซีนแล้วพร้อมให้ข้อมูลค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะล่าสุดนะคะนักแสดงซุปเปอร์สตาร์ของเรา
คุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อนะคะก็ได้โพสต์ภาพตัวเองแล้วก็ครอบครัว
พร้อมหน้าคุณพ่อคุณแม่นะคะลงอินสตาแกรมส่วนตัว
พร้อมกับเขียนข้อความระบุชัดเลยนะคะว่าหลังจากลงทะเบียนในระบบของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
เราก็พร้อมที่จะฉีดแล้วค่ะแล้วก็มีแฮชแท็กด้วยนะคะว่า
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นั่นเองนะคะ ซึ่งในโพสต์นี้นะคะ แม่อ้ำก็ลงเอาไว้หลายภาพนะคะ
ก็ภาพกับคุณพ่อที่เห็นหน้าจอคุณผู้ชมแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ
ซึ่งตัวเองก็ไปฉีดวัคซีนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เช่นเดียวกับหนุ่มคนสนิทนะคะแน่นอนต้องไปด้วยนะคะ
ไฮโซพกประธานประธานวงพรประพานั่นเองนะคะก็ได้โพสต์รูปขณะฉีดวัคซีนลง ไอ จี เช่นเดียวกันค่ะนะคะ
นอกจากนั้นนะคะสถานที่เดียวกันคุณผู้ชมก็มีศิลปินดาราอีกหลายคนเลยค่ะ
ที่ไปลงทะเบียนแล้วก็เข้ารับการฉีดวัคซีนนะคะ
ซึ่งก็มีทั้งคุณหญิงปณิตาแล้วก็น้องมุกดานั่นเองนะคะ
เขาพร้อมใจกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เข้ารับการฉีดวัคซีนที่ราชวิทยาลัยจุฬาพรด้วย
มีทั้งลุลากัญญารัฐแพลวคณิตกุลนิวนพัฒนศรมาพร้อมกับสามีนะคะคุณเป๊กเปรมนัท
ข้าวทิพย์ธิดาดินและหนุ่มเต่าภูสินเองก็มาด้วยเหมือนกันนะคะ
พร้อมกับข้อความบอกว่าไปฉีดมาแล้วไม่มีอาการอะไรเป็นปกติมาก
แล้วยังบอกอีกด้วยนะคะว่า ไม่ได้เงินจากเรื่องนี้นะไม่มีใครจ้าง
อยู่ที่วิจารณญาณของทุกคนนะคะ
ฉีดแล้วก็ต้องไม่ใช้ชีวิตประมาทยังต้องใส่แมส
และไม่ไปในพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะคะ
คุณผู้ชมอันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าการใช้ชีวิตที่ประมาทเนี่ย
เราก็เห็นบทเรียนกันมาเยอะต่อเยอะแล้วนะคะ ค่ะนะคะ มาดูต่อ